เดี่ยวจี้ชิงร้านทองกันหน่อยค่ะ
โอ้โหมากวาดทองไปสองถาดแล้วใช้เวลาแป๊บเดียวนะ
เขามาพร้อมกับปืนแล้วจังหวะที่เขาเข้ามานี่
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยค่ะเขาได้ทองไปทั้งหมดสามสิบหกบาทค่ะ
โอ้โห มาถึงแบบแป๊บเดียวนะ มุมนี้จะเป็นมุมกว้างมุมไกลหน่อยค่ะ เห็นไหมลูกศรสีแดงๆมาแล้วค่ะ ใส่ชุดดำหมดเลยใส่หมวกกันน็อกเต็มใบมาถึงพนักงานอยู่ในร้านกัน นี่คืออยู่สองคนเขาใกล้จะปิดร้านแล้ว แล้วจู่ๆคือเอาปืนมาจี้พนักงานก็วิ่งหนีกระโดดข้ามเคาน์เตอร์มาค่ะ มาถึงที่ถาดทองด้านหลัง แล้วกวาดไปอะ

น้ำหนักรวมเนี่ยสามสิบหกบาทเดี๋ยวฟังพนักงานร้านทองหน่อยค่ะก็ตกใจมากเลยนะคะ เขาขึ้น แล้วเขาก็เดินเดินตรงมาแต่ว่าหนูเห็นท่าทางเขาแปลกๆแล้วหนูก็ กำลังจะเดินไปถามเขาแต่ว่าก็เรียกพี่ในร้านก่อน ใช่ อ่าฮะลักษณะแต่งตัวเป็นไง
เฮ้ยแล้วก็กระโดดเข้ามาเลยค่ะ นี่พอพนักงานเล่านะบอกว่าหนูเห็นแป ครับ

เดินดุ่มๆๆๆเข้ามาเลยรปภเห็นท่าไม่ดีเนี่ยพยายามเดินตาม
แต่ไม่ได้เดินตามประชิดมากนะเดินตามห่าง
พอเดินมาถึงร้านทองปรากฏว่าเขาชิงทองไปแล้ว
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้คืออะไรคือปืนค่ะ
ทำปืนตกเอาไว้ตรงซอกบันไดเลื่อนมันไม่ใช่แค่นั้นไง
ตอนที่รอปภเดินมาถึงร้านคนร้ายก่อเหตุเสร็จแล้วนะ
ยกปืนมาขู่รอปภตกใจรอปภตกบันไดเลื่อนเหมือนกัน
รอปภเองก็ได้รับบาดเจ็บนะ
แล้วพอไปดูปืนนั้นมันตกอยู่มันเป็นปืนปลอม
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องไปแกะรอยกล้องวงจรปิดค่ะ
เพราะว่าพอออกไปนอกห้างเขาก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป
มอเตอร์ไซค์แบบผู้หญิงขี่หลบหนีไป
เดี๋ยวต้องไปไล่ดูว่าหน้าห้างขี่ไปเส้นไหน
แล้วก็รีบตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
เชื่อว่าอีกไม่นานจับกลุ่มตัวได้แน่นอนนะคะ